ที่พระนครศรียุธยานะครับมีชาวนาไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่ง
ก็ปริศนาแล้วแหละนะครับเพราะว่าถูกห่อผ้าเอาไว้
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้กลางทุ่งนาค่ะนี่แบบนี้เลย
ใครไปเจอก็ต้องตกใจนี่ฮะ ผู้ชายคนนี้นะครับ
ตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อยังไม่ทราบสัญชาตินะ
อายุก็น่าจะสักสามสิบถึงสามสิบห้าปีนอนหงายอยู่ริมป่าย่า
เสียชีวิตแล้วนะฮะที่ลานดินใกล้หนองน้ำนะครับ
ไม่ได้สวมเสื้อนุ่งกางเกงกีฬาสีดำนะมีผ้าขนหนูสีเหลือง
กับผ้าสีแดงพันลำตัวอยู่ลักษณะแบบนี้
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยหัวคิวด้านขวาถูกตีจนแตกนะครับ
มีเลือดไหลออกมาเยอะเลยนะแต่ว่าเลือดเนี่ยไหลจนแห้งแล้ว
ข้อศอกซ้ายมีแผลถลอกอยู่ด้วย ตรงนี้ท้องที่สพบางไซนะฮะ
ได้รับแจ้งเหตุจากชาวนานะครับตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับ
หลังจากที่ไปเจอศพผู้ชายคนนี้อยู่ที่กลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่สอง
ตะบนสนามชัยอำเภอบางไซที่พระนครศรียุธยา
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอบัตรแรงงานต่างด้าว ของผู้ชายชาวกัมพูชาตกอยู่
แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะใช่ผู้ตายหรือเปล่านะครับ คาดว่า
อาจจะถูกนำมาทิ้งไว้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะฮะสำหรับศพนี้
นี่คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้
นี่คือพี่ชาลีนะครับเป็นชาวนาที่ทำนาอยู่แถวนี้นี่แหละนะ
บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้มีคนมาเจอศพนะ ในสภาพถูกห่อด้วยผ้าขนหนูทิ้งอยู่
ซึ่ง ไม่มีใครเคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อนไม่ใช่คนในพื้นที่อย่างแน่นอน ลักษณะ
เชื่อว่าชายคนนี้ต้องถูกฆ่าจากที่อื่น
เนื่องจากพื้นที่แถวนี้กลางคืนเปลี่ยวมากมืดมากด้วย
น่าจะเป็นพวกรถบรรทุกที่ขับเข้ามาแล้วก็เอาศพมาทิ้ง
เนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่มาเจอศพกันเนี่ยเจอรอยล้อรถสิบล้อขับเหมือนกับขับวนไปวนมาอยู่แถวนี้ด้วย
แล้วทีนี้ถ้าถามถึงว่าถ้าคนมันมาทะเลาะกันแถวนี้แล้วมันมาฆ่ากันตรงนี้มันเป็นไปได้ไหม แถวนี้ไม่มีคนทะเลาะไม่น่านะ
แถวนี้ไม่มีหมู่บ้านหมู่บ้านอยู่ข้างใน

แล้วลักษณะที่ที่หนูเปิดให้ดูเมื่อกี้เนี้ย นั่นแหละ ไม่เคยไม่เคยผมไม่เคย

เราไปถามคนขับรถสิบล้อที่ทำงานอยู่ใกล้ใกล้จุดที่เจอศพนะฮะ
นี่ฮะ พี่เขาบอกว่าปกติรถสิบล้อเนี่ยจะขับเข้ามาแถวแถวทุ่งนาแถวนี้อยู่แล้ว
ทีนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าคนงานที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเนี่ย
จะมาตั้งวงกงเล่ากันมีเรื่องกันฆ่ากัน
คือคนขับสิบล้อเนี่ยเขาบอกมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะ
ไม่ใช่ผมเพราะผมทำงานอยู่นี่ก็หลายวันแล้วก็ไม่เคยเจอ ก่อนหน้านี้เคยมีได้ยินข่าวบ้างไหมเขาต่อยตีอะไรกันอย่างเงี้ยเคยมีไหม ไม่มีครับเพราะผมไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยไง เพราะทำทำงาน อืม

ใกล้กับจุดที่เจอศพนี้มีแคมป์คนงานอยู่ด้วยนะครับ
คุณสุชาดาก็ไปที่แคมป์คนงานนะฮะแล้วก็เอาภาพของผู้ตายเนี่ย
ให้คนงานในแคมป์ดู ว่าเออผู้ชายคนนี้รู้จักไหมอะไรยังไงนะครับ
อย่างคนที่เราให้ดูภาพเนี่ยเขาบอกผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนไทยอย่างแน่นอน
น่าจะเป็นคนต่างด้าวน่าจะเป็นชาวเมียนมานะ
ดูจากลักษณะของเสื้อผ้าการแต่งตัวหรือว่าผ้าที่ใช้
เพราะว่าชาวเมียนมาเนี่ยเขาจะใช้เสื้อผ้าลักษณะประมาณแบบนี้
หลังจากเจอศพที่แคมป์ของเขาก็มีการนับจำนวนคนงานในแคมป์นะครับ
กว่าคนที่แคมป์เนี่ยไม่มีใครศูนย์หาย
เพราะฉะนั้นผู้ตายไม่ใช่คนงานในแคมป์
น่าจะถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้

เป็นต่างด้าวพม่าดูดูแล้ว
ดูรู้แล้วต่างด้าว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

สพ

ไซบอกว่ายังไม่มีข้อมูลการแจ้งความเรื่องคนหายเลยนะฮะ
ในพื้นที่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องของกลุ่มแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ก่อน

เพื่อจะมีการแจ้งความคนหายกันไว้บ้างนะครับ